เอาล่ะใครที่ยังชอบดื่มกาแฟนะคะเอาใจคอกาแฟกันหน่อย
ฉันจะพาไปที่จังหวัดอ่างทองคุณผู้ชมร้านนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ร้านกาแฟดื่มดำธรรมดานี่นะ
แต่ว่าเขาตั้งอยู่กลางทุ่งนาบรรยากาศนี่มันก็จะเต็มไปด้วยทุ่งข้าวเขียวขจีแบบนี้
บรรยากาศร้านกาแฟสดมะขามคาเฟ่ค่ะคุณผู้ชม ตั้งอยู่ริมถนนโพพระยาท่าเรือนะคะ
ตำบลไผ่จำศีลอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง นี่คุณดูซิเหมือนมีแคทวอล์กกลางทุ่งนา
ต้องไปเดินก่อนนะ เออก็ได้ชมวิวทิวทัศน์กันไปเซลฟี่สวยไง สวย
ให้ลูกค้านี่นะได้มานั่งจิบกาแฟ ริมทุ่งนาแบบนี้นะคะแล้วก็ยังมีอย่างที่เห็นสะพานไม้ทอดยาว
ให้เดินไปสูดอากาศสัมผัสธรรมชาติกันไปอย่างเต็มที่เจ้าของร้านก็คือคุณปิยบุตรศรีเมือง
อายุ สามสิบสาม ปีบอกว่าเปิดร้านขายกาแฟสดมาปีนึงแล้ว ด้วยแนวคิดที่ว่าการนั่งจิบกาแฟไปพร้อมๆกับการนั่งกินลมชมทุ่งนาครับ
ชมวิวทิวทัศน์ที่เป็นธรรมชาติก็จะทำให้ได้ความสุขนะคะ แล้วก็เพิ่มอรรถรสให้กับลูกค้าที่ชอบกาแฟด้วย ค่ะ
ก็เลยอะสร้างสรรค์บรรยากาศขึ้นมาพร้อมทั้งต่อสะพานไม้ไปยังกลางทุ่งนาระยะสองร้อยเมตรนี่แหละ
ให้ลูกค้าได้เดินไปกลางทุ่งนาได้ไปถ่ายรูปกันแล้วก็ยังมองเห็นหลวงพ่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่วัดม่วงด้วย

ได้ผ่อนคลายนะเห็นอะไรที่มันเขียวขจี
มองไปสุดลูกหูลูกตานี้ก็โอ้โหสดชื่นคุณลองนึก
คุณถือถ้วยกาแฟร้อน เดินไปเบา ใช่

เคยไปที่จังหวัดอ่างทองตอนนั้นไปทำช่วง
ขับรถผ่านตอนนั้นไปทำช่วงรายการตลอดกิน
ก็คือไปที่วัดม่วงแล้วขับรถผ่านแล้วก็เจอร้านนี้แหละ

ถ้าไปอีกไม่เห็นเคยได้อะไรกลับมาเลย

เป็นอีกหนึ่งร้านที่บรรยากาศดีอยากแนะนำกันด้วยนะคะ